ที่เมื่อวานนี้กรกตบอกว่าจะได้เชิญ

แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ
ล่าสุดยังเกิดสูตรคำนวณใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ
บอกว่าพักการเมืองที่ไม่มีสอสอเขต
ก็อาจจะไม่ได้ถูกคำนวณในสัดส่วนสอสอบัญชีรายชื่ออีกแล้ว

ดังนั้นจะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาเลยครับ
ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพขี้ขจายนะครับ

มีการขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย
ผ่านไปแล้วสิบเอ็ดวัน
มีเรื่องให้ตื่นเต้นทุกวันเลยครับหลังการเลือกตั้ง
วันนี้ก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีก
โดยเฉพาะพักการเมืองเจ็ดพัก
ต้องตื่นเต้นมากกว่าคนปกติ
เพราะว่ามีหัวข่าววันนี้ว่า
ไร้สอสอ ไร้สอสอเขต

เสรีรวมไทยพักเศรษฐกิจใหม่
พรรคเพื่อชาติ พรรคพลังท้องถิ่นไทย

พรรคพลังประชาชนและพรรคพลังชาติไทย
ถามว่าข่าวนี้มายังไงครับ

กรกตเนี่ยเขาได้เชิญ
หลายฝ่ายที่เสนอการคิดสูตรต่าง

พักไหนไม่มีสอสอเขต
พักนั้นไม่มีสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย

ใครบ้างก็ไม่รู้เป็นผู้คำนวณ

ไปเอาหลักคิดนี้มาจากไหน
ตอบว่าเขาไปเอามาจากข้อความ
ในรัฐมนูลมาตรา
วงเล็บเก้าสิบเอ็ดวงเล็บสี่
และเอามาจากพรบว่าด้วย
การเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งสองแปดวงเล็บห้า

ข้อความเนี่ยระบุไว้อย่างนี้เลย

ให้นำจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด

การเมืองที่มีจำนวนสส

ต่ำกว่าจำนวนสอสอที่พักการเมืองนั้น
จะพึงมีพึงได้ตามอัตราส่วน

ก่อนหน้านี้พักการเมืองหกเจ็ดพัก

เขาคิดคำนวณว่าเขาควรจะได้สอสอยังไง

เขาได้คะแนนรวมกันแปดแสนกว่า
แสนสอง ตัวเลขกลมๆนะ
เขาควรจะได้บัญชีรายชื่อสิบคน

ที่คุณมิ่งขวัญเป็นหัวหน้าเนี่ย

พรรคเพื่อชาติได้คะแนน

พรรคพลังท้องถิ่นไทยได้
เขาคำนวณว่าเขาจะได้ที่นั่งสองที่นั่ง
เหมือนกับพักรักษาผืนป่า

ได้หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน
เขาควรจะได้ที่นั่งหนึ่งที่นั่ง

แล้วจู่มาบอกว่า

เอ้า ถ้าสูตรออกมา

ลดหลั่นลงมาเจ็ดแสนกว่า

แล้วจู่ขึ้นมาพอไปดูรัฐมนูล

พักที่มีสอสอเขต

แต่ว่าย้ำอีกทีนึงนะ

เป็นการคิดคำนวณของ

แต่นักวิชาการเขาไม่ใช่อยู่เขาคิดเอง

รัฐมนูลที่เมื่อให้ดู
จอเมื่อกี้ข้อความนั้นน่ะ

แสนคะแนนหกแสนกว่าคะแนนเหล่านั้นเนี่ย

มันแย้งกันเองหรือเปล่า มัน
ขัดกันเองในตัวหรือเปล่า แล้วมันจะจบตรงนี้ไหม ถ้ากางเอาข้อ
ความแบบนี้มาแล้วตีความว่าต้องเป็นอย่างนี้ มันจะจบไหม
ไม่จบหรอก ต้องมีคนไปร้องต่อไปอีกว่า มันตรงเจตนารมณ์
รัฐธรรมนูลไหมล่ะ ไหนคุณบอกทุกคะแนนมีความหมายไง อ่าแล้ว
ตั้งแปดพักที่เขาได้ตั้งแปดแสนกว่าคะแนน อ่าแล้วทำไม ทำไมไม่
คิดคำนวณให้เขาล่ะ แล้วทำไม คนเขียนรัฐมนูลจึงไป
เขียนไว้ ว่าให้เอามาคิดเฉพาะ พรรคที่มีสสเขตเท่านั้น เห็น

เห็นไหมฮะนี่ยังไม่ใช่ข้อยุตินะ แต่ว่าถ้ารัฐมนูลเขียนไว้
อย่างที่ในจอเนี่ยเอ้าขอขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งให้มันชัดอีก
ทีนึง ว่ารัฐธรรมนูลเขียนไว้ยังไง จะได้เห็นว่า มันเกิดอะไร

มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคนร่างรัฐมนูลคนเขียนกฎหมายลูกนี่
ย้ำอีกทีนะ ข้อความที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด วงเล็บสี่
ให้นำจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมด ไปจัดสรรให้แก่พรรค
การเมืองที่มีจำนวนสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งต่ำกว่าจำนวนสส

มันตีความอย่างอื่นได้ไหมล่ะครับ ถ้ารัฐมนูลกำหนดไว้อย่าง
นี้แต่ว่าถ้าเอากันอย่างนี้ ก็ต้องตอบให้ได้ว่า พักที่เขา
ได้คะแนนตั้ง แปดแสนกว่า เจ็ดแสนกว่า แล้วเขา เขาไม่สามารถมีสส
บัญชีรายชื่อได้เพราะไม่มีสสเขต คำถามก็คือว่าเรื่องนี้
ทำไมมั่งเพิ่งโผล่ตอนนี้ ทำไมก่อนเลือกตั้ง เราก็เข้าใจกัน
มาตลอดว่าพักไหน รวมคะแนนกันได้เท่านั้นเท่านี้แล้วไปคิด
เอาสัดส่วนของคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วไปคิดเอาจาก
ห้าร้อยของจำนวนสสเต็ม อะพูดง่ายๆว่า ใครได้ เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นคะแนนได้สอสอหนึ่งคน ได้เจ็ดแสนกว่าคะแนนก็ได้
สอสอสิบคน ก็เข้าใจอย่างนี้กันมาตลอดนี่ครับ ไม่เห็นมี
ใครมาทักมาท้วงบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะ ต้องได้เฉพาะ พักที่
มีสอสอเขตเท่านั้นนะ พักที่ไม่มีสอสอเขตไม่ได้นะนี่กาง
รัฐมนูลกันดูแล้วเป็นอย่างนี้นะ ทำไมก่อนหน้านี้ ปล่อยให้
เข้าใจกันมาอย่างนั้นนี่ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้จริงนะ
ก่อนหน้านี้ทำไมไม่มีใครออกมาอธิบายซะตั้งแต่ต้นล่ะ ทั้ง
คนร่างรัฐมนูล ทั้งคนร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูล ที่เรียกว่า
พรบเลือกตั้งสส ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทำไมเงียบกันหมด แล้วอย
อยู่โผล่พลวดขึ้นมา ก็มาอย่างที่เป็นข่าว อ่าแล้วมันจะ
เกิดอะไรขึ้นมันยิ่งเติมความสับสนความวุ่นวายความขัดแย้ง
ให้ไม่จบไม่สิ้นหนักขึ้นไปอีก มีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไม สุด
ท้ายขึ้นมาเรื่องนี้ คอยดูเถอะต้องตีความ เพราะว่ามันยัง
มีความสับสน มีคนถามว่า ทำไมคนร่างรัฐมนูลคนร่าง
กฎหมายเนี่ย จึงไม่ล่างให้มันชัดเจน ทำไมจะต้องให้ตีความ
เราได้ยินคำว่าตีความมาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ มีคนก็
ประชดออกอ๋อ ถ้าคนเขียนกฎหมายเขียนเสียชัดเกินไปดูแล้ว
เข้าใจชัดเจน ก็ไม่ต้องมีคนตีความ เดี๋ยวคนตีความจะ
ตกงาน ฉะนั้น ให้เขียนให้มันมีช่องที่จะตีความได้ไว้
เผื่อคนที่ตีความแผนกตีความเนี่ยจะได้มีงานทำเอากัน
อย่างนี้เหรอครับ ประเทศมันมันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ บรรดา
เทวดาทั้งหลายที่ร่างรัฐมนูลเนี่ยที่เขียนกฎหมายลูก
เนี่ยควรจะตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยถ้าสสเขตที่ พรรค
ที่ไม่มีสอสอเขตเลยแล้วไม่ได้บัญชีรายชื่อเพราะไม่มี
สสเขต เตรียมอธิบายไว้ด้วยครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็ง
ครับ ก็ว่าจะเชิญกรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็
คณะกรรมาธิการของสนชมาให้ความคิดเห็นด้วยไม่ใช่เหรอฮะ
ก็เมื่อวานคุณประพันธ์มาแล้วคนหนึ่งนี่ มาแล้วท่านก็ ครับ
ตอบคำถามแบบคนร่างกฎหมายอะ คือคือตอบให้ชัดนักเดี๋ยวมันไม่
ได้ตีความก็ต้องให้คลุมเคลือไว้ครับ นะครับขอบคุณครับอาจารย์
สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ แล้วก็ต้องมา
จับตามองกันอีกเรื่องของการเลือกตั้งในหน่วยที่ทางกรกตบอก
ว่าปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งในเขตเลือก
ตั้งนั้นเกิดความไม่สุจริตเที่ยงธรรมทำให้มีการจัดการเลือก
ตั้งใหม่ทั้งสิ้น หก พื้นที่นะครับและการนับคะแนนใหม่อีก
หน่วยเลือกตั้งซึ่งผลมันก็จะมีต่อเรื่องของคะแนนดิบ
ต่างด้วยที่จะใช้ในการคำนวณแค่คำนวณเดิมยังไม่เสร็จ
สิ้นแล้ว สมมุติเล่น ๆ ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งใหม่ คนไปใช้สิทธิ์
ลดลงไปอีก แล้วรวมกันทั้งหมดเมื่อสักครู่คุณบอก หก เขตใช่ไหม
เออแล้วถ้าเกิดว่ามันลดไปอีกมันก็แน่นอนมันจะส่งผลต่อ
จำนวนที่นั่งสสนะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยว ต่อเรื่องของคะแนนดิบนะ
รอเรื่องเกี่ยวกับกกตแจกใบแดงสักครู่หนึ่งนะคะ